สมมติเราอ่าไปจับฉลากหรือว่าสมัครเนี่ยก็

ก็คือ เดี๋ยวก็เราไม่ใช่เราคนเดียวครับ

ก็อ่าตอนนี้อยู่ศรีปทุมครับเป็นปริญญาโทครับใช่ อ่านิเทศการตลาดครับ
มันอ่าหลักสูตรมัน ไม่ถึงสองปีอะครับมันตอนนี้ก็นับ นับประมาณครึ่งหนึ่งครับ
ตอนนี้เรียนมาได้ประมาณ เทอมหนึ่งแล้วครับ
เทอมกว่าแล้วครับ ว่าปีหน้านี่คือต้องมาทำหน้าที่อยู่แล้ว
ปีหน้าก็ถ้าเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยผมก็ก็คิดว่าน่าจะทำให้มันอ่าเรียบร้อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีว่าว่าจะยังไงสมัครหรือว่าจับฉลากนะครับ
จริงๆมันก็ ใช่ผม
ผมก็คิดเหมือนกันนะใช่ก็ยังคิดคิดอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม

เพราะว่ามันก็ถ้าสมัครก็แค่หกเดือนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้แบบนานจนเกินไป
ผมว่ามันก็กำลังโอเคนะจริงๆครับ ครับ เอ่อ เฉยๆนะ ถามถึงเรื่อง
ผมผมพูดตามตรงนะครับว่าผม เราไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ดีหรือดี
หรือแบบยังไงก็ตามผมแบบผมกลางๆนะก็แต่ว่าหลักๆก็คือเราเราเป็น
เราเป็นชายไทยเราเป็นคนไทยมันก็ต้องทำตามกฎหมายของประเทศไทย
นะครับผมก็เขามีกฎหมายมากำหนดว่าอย่างนี้เราจะต้องเกณฑ์โดยวิธีนี้
ทีนี้ก็เราก็ทำตามให้มันเรียบร้อย ให้ไม่มีปัญหาก็สบายใจเพื่อความสบายใจของเราเองด้วยนั่นแหละใช่ครับ
ไม่พอดีผมเอ่อ มีอุบัติเหตุนิดหน่อยครับล้มแล้วก็เอ็นเข่ามันขาดไปบางส่วนนะครับผม
ก็ ใช่ก็ก็สภาพแย่นิดหนึ่งจริงๆเขาให้หมอเขาให้ใส่ อ่า
เป็นเหมือนดามไว้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็ ไม่อยากใส่ ครับก็นิดหน่อยครับ มันกระทบกับงานของเราไหมคะ
นิดหน่อยนิดหน่อยครับผมก็ จะต้องระวังมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ครับ ไม่ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวครับอันนี้มันหายครับมันหายแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบว่ากลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยครับ
ประมาณเดือนสองเดือนอะไรเงี้ยครับ ครับ ครับ ให้น้องเต้าฝากถึงชายไทยทุกคนที่
อ่าจริงๆก็ ผม ก็ คิดในแง่ว่าเรา อ่า กิติกรใจ มีวง กิติกรใจมีวง นัทพงศ์
เป็นคนไทยนะครับผมเนี่ยฮะเกณฑ์ทหารนะครับสาวกรี๊ดเห็นไหมครับ
ครับมีแต่คนชื่นชมนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะนะ
บางคนเขาเขาก็กลัวกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ คนที่ไปแล้วได้ประสบการณ์ดี
ได้ไปฝึกวินัยตัวเองอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะนะครับผมก็อ่าแต่
แต่ผมก็เคารพทุกความคิดเห็นนะไม่ไม่ว่าใครจะคิดยังไงก็ก็
ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของตัวเองนะในการแสดงออกความคิดเห็นแต่ว่า
น้องทหารเกินที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามีรอบสองนะครับนะน้องไม่ต้องขึ้นมาถามนะครับนะ เดี๋ยวเรา
อีกรอบหนึ่งกันคันนี้เราเรียกรอบแรกของสาย ใหม่อยู่นะครับ ออกเงินยังไม่ได้ เรียกนะ ครับ นะน้อง มาแล้วไม่ ผม ก็คิดว่ามันอาจจะมีบ้างแหละไม่ แน่ใจเหมือนกันนะครับ
แต่ว่า โดยส่วนตัว ผมถ้าเกิดว่าผมเลือก ได้ ผม ก็ผมก็จะพยายาม ไม่ ไม่ใช้อยู่แล้ว เข้ามานั่ง บริเวณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอบ มือทบีนะครับ สายไหมนะครับ สายไหมเมืองที่เที่ยว ต่อนะ ครับ ธีร
ครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมผมก็รู้สึกไม่สบายใจ
เวลา ถ้าเกิดว่า ผมใช้ อภิสิทธิ์หรือ ว่า อะไรที่มันเหนือ คนอื่นไป อย่างเงี้ยน้องได้ยิน ชื่อแล้วขึ้นมาเลย ขจร ศักดิ์มนุษย์จันทร์ขจรศักดิ์มนุษย์จันทร์
เราก็รู้สึกว่าคนอื่นเขาก็รู้สึกไม่ดีกับเราซึ่งเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมารู้สึกไม่ดีกับเราอยู่แล้ว
แต่ส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง
แต่ว่าส่วนตัวผมถ้าเลือกได้ผมก็พยายามจะไม่ใช้ทุกวันนี้ผมก็ใช้ชีวิต ปกติของผม
โดยที่ผมไม่ได้ไปขออะไรใครพิเศษ ผมก็ ทำทุกอย่างเท่ากับคนอื่นเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม
แต่ก็ต้องยอมรับนะว่าด้วยความที่เราทำงานในวงการเนี่ย
มันก็จะ มี เรื่องของ ความ เอ็นดูหรือ ว่าอะไรบาง อย่างที่ ผู้ใหญ่ เขา จะ เขาจะเอ็นดูเรามาก เป็นพิเศษอะครับทวินัน บัว รอดทวิ นันบัวรอดสุวินเชื้อผู้ดี สุวิน เชื้อ ผู้ดี เสกสรร พึ่งสวัสดิ์
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง
แล้วก็แต่ว่ามันก็อยู่ที่ตัวของเราเองด้วยของนักแสดงเองด้วยว่า
เรา รับสิทธิพิเศษเหล่านั้นแค่ไหน ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมากเกินไปอย่างเงี้ย สุทัศน์ดอกชวา

อันนี้จะมีร้อย
แสดงที่มาหาเวลาและนัดถ่าย

โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

จะกลับบ้านเลยเหรอพี่จะไม่ทำงาน เราเราเราเรา
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ก็เดินไปปลุกเลย
ยื่นวุฒิยื่นวุฒิรอดอ

โอเคครับขอเสียง
ปรบมือให้น้องอีกหนึ่งรอบครับ ใบแดงหายไปหนึ่ง
ไป เทวนาถทรงวัชรา

รสิทธิศักดิ์พรหมมา

หยุดยืนหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอามือถูกเราถ่ายง่ายอยู่แล้ว

พี่ธงให้พี่ธงอะ ขอทีไม่ทัน
วัชรพลขาวทอง ไม่ยืนยืนหน้าก็ได้นะ
เพราะเรามือถือเราถ่ายง่ายอยู่แล้ว หลังจากเราเปิดฉี่เสร็จนะครับ
ก็ไปพักตามอัธยาศัยนะครับบ่ายสามโมงนะครับก็มารวมกันที่ศาลาการเรียนนี้นะครับ
น้องๆจะพวกหนึ่งนะครับร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเล่นนะขอ
เรานะครับญาติญาติตรงนี้นะครับนะครับนะพอก็ จบ
มันแบบ
ขับแฟนฝากมาถ่ายแล้วเนี่ย
แต่
ไปยังน้องๆนะครับจากพวกที่หนึ่งนะครับ หลังจากน้องๆตรวจฉี่เสร็จนะครับก็ไปพักตามอัธยาศัยนะครับบ่ายสามโมงนะครับก็มารวมกันที่ศาลาการเรียนนี้นะครับ
น้องๆจะพวกหนึ่งนะครับร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับตรงนี้นะครับนะขอความกรุณานะครับญาติญาติตรงนี้นะครับนะครับ
นะพอครับจบ
แฟนแฟนคลับแฟนฝากมาขายนะเนี่ย
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้ำน้ำน้ำ
แบมแบม แบมแบม
ห้าเจ็ดแปด สี่สี่ มานะครับ ห้าสิบหกครับ อ๋อ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
น้องน้องจะพูดหนึ่งนะครับร่างกายสูงรุ่นเสียงแรงนะครับ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ตังเนินตังเนินตังเนิน
สวัสดีครับ

มานะครับมาดีดี
ก็ก็ไม่เป็นไรครับ อันนั้นคือโชคชะตาครับผม

แม่เลย

ได้
แทน๓แทน๖
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซ้ายลูกซ้าย

สวัสดีครับ

หมายเลขห้าเจ็ดเจ็ด ยัง
เจ็ดสี
สวัสดีครับ
ด้วย
แปดสาม
แปดหก

แปดสามแปด
อืม

สี่ศูนย์
ห้าสิบเจ็ด เป็นศูนย์

สวัสดีครับ
เอาละครับคุณพี่

ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
คุณพี่ คุณพี่จะ คุณพี่จะ
มันไม่ต้องเยอะมากใช่ไหมครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

โอ้ย

เอาละหลีกทางให้ให้เด็กๆนะครับ นี่มวยจะมาพักผ่อน
นะครับ มันก็เป็น น้องดำๆนี่เป็นบุคคลจำพวกที่หนึ่งนะครับร่างกายสมบูรณ์
แข็งแรงนะครับ เป็นที่ต้องการของกองทัพนะครับ เราอย่าลุ้นใบดำใบแดงกันนะครับ